จากตอนนี้หน่วยงานของรัฐก็มีความพยายามในการส่งเสริมสนับสนุนให้มีรถยนต์พลังงานไฟฟ้า
ซึ่งเป็นรถยนต์พลังงานทางเลือกเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ
เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญชาติของอเมริกา
นะครับเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ โครงสร้างตัวถังของ Tesla Model S ซีดาน สี่ ประตู ภายนอกโดดเด่นดูโฉบเฉี่ยวด้วยลักษณะการออกแบบที่เน้นไป

เสียบกับไฟบ้านแล้วชาร์จเท่านั้น
โดยการชาร์จไฟหนึ่งครั้งกินเวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง
แต่ถ้าเกิดชาร์จไฟที่มีกำลังดี
จะใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงครึ่ง
เมื่อชาร์จเต็มสามารถวิ่งได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร
เรียกว่าออกต่างจังหวัดได้สบายๆ

กึ่งกึ่งยานยนต์อวกาศเลยทีเดียวค่ะ

ตรงกลางระหว่างคนนั่งกับคนนั่งข้างหน้า

ทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมหลักของรถคันนี้

สามารถปรับเปลี่ยนได้ แปด ทิศทาง
ส่วนตอนหลังนั่งได้ สาม ที่

ก็จะมีที่นั่งสำหรับเด็กอีกต่างหาก
แต่หลายคนสงสัยว่าที่เก็บของอยู่ที่ไหน
คันนี้แหละค่ะที่เก็บของอยู่ที่กระโปรงหน้า

ดีไซน์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่คนเขาชอบอย่างแรกเลย
แต่สิ่งที่คนมองไม่เห็นเนี่ยแต่ที่ผมอยากจะลองเน้นนะครับก็คือ
ที่จะในในด้านรถยนต์ไฟฟ้าในในในเชิงของแบตเตอรี่นะครับ
ขับเคลื่อนด้วยความเร็วแถมไม่มีเสียงและไอเสียด้วย
การทำงานของมอเตอร์เงียบแต่พอเริ่มกดคันเร่งเท่านั้น
แรงบิดมหาศาลก็มาทันทีโดยไม่ต้องรอ
ความเร็วอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร เร่งได้ภายใน ห้าจุดหก วินาที

ช่วงแรกที่ขับจะไม่ชินกับอาการดึงกลับของมอเตอร์
ตอนยกคันเร่งความเร็วจะลดลงเร็วมาก เรียกว่าไม่ต้องเบรกเลยค่ะ
เพราะระบบหน่วงนี้ก็จะชาร์จไฟกลับ แต่จะชินหากขับไปสักพัก
ลองกดหนักๆ เห็นอารมณ์ความร้อนแรงของพลังมอเตอร์
และการที่แบตเตอรี่มาอยู่ที่พื้นรถทำให้มีจุดศูนย์ถ่วง

ในบ้านเราตอนนี้ก็มีคนสนใจจองมาแล้ว สี่ คันค่ะ
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน